หนุ่มโรงงานไลฟ์สดผ่านเฟซบุ๊ก
พยายามที่จะฆ่าตัวตายในบ้านพัก

เพราะว่าสั่งเสียลูกเมียแล้วก็ญาติญาติ

เพราะว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจบุกเข้าไปช่วยเหลือได้ทันควันครับ
ไปเข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย ล็อกเลยล็อกเลย ล็อกเลยล็อกแรงแรงที่สุด เป็นการช่วย ผมไม่ได้

ต้องต้องร้องแชร์ พี่เดี๋ยวตำรวจ
เรากินยาไหมเรากิน

ให้หมอตรวจดีกว่าพี่
นี่ครับเป็นเหตุการณ์ที่ตำรวจภูทรศรีมหาโพธิจังหวัดปราจีนบุรี

หลังจากที่ไลฟ์สดผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัว
พยายามที่จะฆ่าตัวตายด้วยการกินน้ำยาล้างห้องน้ำกรอกปากนะครับ

ฝากถึงพ่อแม่พี่น้องลูกเมียป้าน้าอาเพื่อน
ถ้าเกิดอุบัติเหตุกับผมให้เอาศพผมไว้สองวันพอ

สิ่งใดที่ผมทำไม่ดีไว้ก็ยกโทษให้ผมด้วยนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นภายในบ้านพักพื้นที่ตำบลท่าตูม

ซึ่งตำรวจก็ไปพบผู้ก่อเหตุนอนอยู่ในห้องน้ำ
แล้วก็เพราะว่าได้กินน้ำยาล้างห้องน้ำไปเกือบจะหมดขวด
ขณะที่ทางญาติพี่น้องและภรรยาก็พากันเดินทางมาดูอาการนะครับ

แล้วก็ไล่ทีมอาสากู้ภัยไม่ให้ช่วยออกจากที่เกิดเหตุ
แล้วก็ร้องบอกว่าอยากจะคุยกับภรรยาเพียงคนเดียวนะครับ
ทางญาติเป็นห่วงอาการของผู้ก่อเหตุ

เพราะว่ากินน้ำยาล้างห้องน้ำไปเกือบหมดขวดแล้ว
ก็เลยขอให้เจ้าหน้าที่รีบนำตัวผู้ก่อเหตุ
ส่งโรงพยาบาลศรีมหาโพธิให้เร็วที่สุด
ถ้ารอให้ภรรยามาคุยด้วยคงรอไม่ไหว

จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็รีบเข้าไปเกลี้ยกล่อม
เข้าไปช่วยเหลือส่งตัวไปรักษาต่อ
ที่โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศนะครับ

ไม่มีใครรู้ว่าเหตุใดจึงก่อเหตุแบบนี้
หลังจากญาติเห็นไลฟ์ก็รีบพากันมาที่บ้าน
แล้วก็รีบโทรบอกภรรยาของผู้ก่อเหตุ

ด้านภรรยาของผู้ก่อเหตุก็บอกนะครับว่า
ไม่รู้เช่นกันว่าสามีไปทำอะไรมาหรือเครียดจากอะไร
ก่อนหน้านี้ก็ไม่เคยมีปากเสียงทะเลาะกัน
อีกทั้งสามีก็ไม่เคยเล่าปัญหาส่วนตัวให้ฟัง
และครั้งนี้เมื่อสอบถามถึงสาเหตุ
สามีก็ยังไม่บอกถึงสาเหตุ
ในการกินน้ำยาล้างห้องน้ำฆ่าตัวตายนะครับ
แล้ววันนี้เขาออกไปทำงานไหม เราก็ไป แล้วเรามาทราบเรื่อง ไปค่ะตอนเช้าก็ไปทำงานปกติ ใช่ต่างคนต่างก็ทำงาน

ตอนบ่ายสามโมงออกมาเบรกเห็นเขาไลฟ์สดอยู่ก็เลยคอหัวหน้ากลับบ้าน ก็แค่นี้

ไม่ค่ะไม่ไม่รู้ตอนนี้ยังไม่รู้อะไรเลยเขาเขายังไม่ ไม่พูดไม่อะไรเลย เป็นคนที่ไม่ค่อยพูดเรื่องส่วนตัวเท่าไหร่ พูดแต่ว่า อืม ญาติคุณพงษ์พิทักษ์ค่ะเชิญด้านใน ถ้าถ้าเกี่ยวกับครอบครัวก็จะน่าจะ เยอะ ครับแต่แต่ก็ไม่รู้ว่าเกิดจากคิดอะไรอยู่ อืม อีกเรื่องหนึ่ง อืม ครับ ก็สองสามวันก็ยังเห็นดีๆอยู่ นี่แหละครับคิดอะไรอยู่เกิดอะไรขึ้น
ภรรยาแล้วก็ญาติก็ยังสงสัยอยู่นะครับ
แต่ข้อความที่ผู้ชายคนนี้ผู้ก่อเหตุเนี่ย
เขาเขียนตอนที่ไลฟ์เขาบอกว่าเรื่องบางเรื่องมันพูดไม่ได้
เรื่องนี้แหละครับเป็นสิ่งที่สำคัญที่ทางญาติจะต้องรู้ให้ได้นะฮะ
ขณะที่ทางคุณหมอเองก็ได้ล้างท้องให้กับชายคนนี้
แล้วก็ต้องรอดูอาการอีกครั้งหนึ่งนะครับ
นี่พยายามจะฆ่าตัวตายเหมือนกับอีกเหตุการณ์หนึ่งเลยคุณผู้ชม
เหตุการณ์นี้อยู่ที่อุดรธานีพยายามจะฆ่าตัวตายเหมือนกัน
ภรรยาไปทำงานนวดอยู่ที่สิงคโปร์
ทีนี้สามีก็เลยมีการไลฟ์ค่ะให้ได้เห็นกันเลย
แล้วสามีเอาลูกสองขวบไปแขวนคอกับขื่อ
แขวนคอตัวเองจะตายตามอะแต่อย่างที่บอกค่ะ
ดวงก็ยังไม่ถึงคาดนะข้างบ้านเห็นมา ช่วยไว้ ได้ทัน ค่ะ ซ่อมสร้างบ้าน ร้อย
เหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นที่บ้านป่าเก้า
ตำบลห้วยสามพาดอำเภอประจักษ์ศิลปาคม
ที่จังหวัดอุดรธานีนะคะ พ่อวัย สี่สิบเอ็ด ปี
อุ้มลูกสองขวบครึ่งออกมาแขวนคอกับขื่อ
หน้าบ้านใช้เชือกนี้คุณผู้ชม
แล้วก็วีดีโอคอลหาภรรยาอายุสามสิบสี่ปี
ภรรยาอยู่ที่สิงคโปร์ทำงานเป็นหมอนวดอยู่
แล้วพอเกิดเหตุแบบนี้ค่ะ
ตอนนั้นพี่สาวของภรรยาก็อยู่แถวนั้นนี่แหละ
ได้ยินเสียงเอ๊ะเหมือนกับเสียงน้องฉันเนี่ย
ทะเลาะกับน้องเขยคือทะเลาะกันผ่านการไลฟ์ค่ะ

พี่สาวก็เลยรีบโทรหาน้องสาว
ถึงได้รู้ว่าน้องเขยผูกคอลูกชาย
ผูกคอตัวเองพี่สาวก็วิ่งออกมาช่วย

ดูรอยของลูกชายวัยสองขวบครึ่งสิคะ
นี่คือรอยแผลที่เชือกมันรัดตรงลำคอ
แล้วทีนี้พอรีบโทรบอกรีบบอกให้เพื่อนบ้านมาช่วย
ผู้ใหญ่บ้านก็พาทั้งคู่อะค่ะ
พ่อและลูกส่งโรงพยาบาล
ยายของเด็กสองขวบครึ่งเนี่ยนะ
เล่าให้ฟังบอกว่าแม่เด็กก็คือลูกสาวกับลูกเขยเนี่ย
แต่งงานอยู่กินกันมายี่สิบปีแล้ว
แล้วก็มีลูกผู้ชายทั้งนั้นเลยนะสามคน
คนโตอายุยี่สิบปีคนรองอายุสิบสองปี

ลูกเขยป่วยเป็นโรคเกาะทำงานไม่ได้
ดังนั้นหน้าที่ในการหาเงินมาเลี้ยงครอบครัวเนี่ย

แล้วก่อนหน้านี้ค่ะลูกสาวก็ไปทำงานเป็นหมอนวดอยู่ที่มาเลเซีย
รอบนั้นลูกเขยก็พยายามจะผูกคอตายประชดเมียแล้วรอบนึง

จนล่าสุดลูกสาวก็ย้ายจากที่มาเลเซียไปทำงานที่สิงคโปร์

แล้วก็ขู่ว่าจะฆ่าตัวตายจะฆ่าลูกด้วย
แล้วก็มาก่อเหตุแบบนี้จริง
บอกเลยว่าฉันจะไม่ให้อภัยลูกเขยคนนี้เด็ดขาด

เพราะว่าฉันแค้นเหลือเกินมาทำกับหลานฉันได้ยังไง
ต่อไปเนี่ยไม่ต้องดูเลยนะเดี๋ยวหลานฉันจะฉันจะดูแลเอง
แล้วเดี๋ยวจะแจ้งความดำเนินคดีกับลูกเขย
ข้อหาพยายามฆ่าด้วยนะคะ